เป็นเพราะหน้าหนาวอย่างนี้หรือเปล่าหลายคนเลยต้องหาที่พึ่ง
พิงทางใจหาความอบอุ่นเทศกาลงานแต่งมาเป็นแถวรัว
เลยค่ะหน้าฟีดเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาเจอแต่งานแต่งนี่ก็เป็นหนึ่งในคู่รักนะคะที่สละโสดกันเรียบ
ร้อยแล้วนะจ๊ะสำหรับลูกทุ่งสาวเสียงเหน่อน้องเป่าปาวลีพรพิมลค่ะ
หลังจากเจ้าบ่าวหนุ่มเอิร์ทการเกียรติกิจเจริญนะคะลูกชายปากิ๊ก
ยกขบวนขันหมากไปสู่ขอตามประเพณีที่บ้านเกิดจังหวัดสุพรรณบุรีโน่นค่ะ
ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะ
ควงแขนกันทำพิธีตามหลักศาสนาคริสต์นะคะ
ที่โบสถ์อสัมชันบางรักนี่เองค่ะหลังจากนั้นนะคะ
ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวบอกเล่าความรู้สึกในวันดีวันนี้นะคะ
แล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลกันและกันตลอดชีวิตค่ะ
พูดต่อหน้าพี่สื่อมวลชนแล้วนะรวมไปถึง
ขอเคลียร์ปัญหาปวดใจในเรื่องของชุดแต่งงานบ่าวสาวค่ะ
จ่ายไปหมดแล้วสั่งตัดไปตั้งแต่ปีก่อน
แต่ด้านมาไม่ทันงานแต่งซะนี่ค่ะ
ขอบคุณที่เอิร์ทดูแลเปล่าอย่างดี
แล้วก็อยากจะให้เป็นคนดีแบบนี้ตลอดไป

สิบล้าน ไม่ไม่
ก็คือสินสอดก็กำลังพอดีค่ะสมฐานะสมศักดิ์ศรี
ถามถึงเรื่องชุดแล้วกันครับ

มันเป็นอะไรที่แบบข้อผิดพลาดมันเป็นการผิดพลาดแล้วกัน

เขาก็ว่าก็ขอโทษแล้วเขาก็อยากแบบว่า
อยากขอโทษอยากจะ เหมือนกับว่า ให้เราให้อภัยเขาประมาณ
อยากจะให้อะไรผ่านไปอะไรที่แบบตัดได้แล้วก็เริ่มใหม่อย่างวันนี้
โอ้โหก็น่าปวดใจนะขวัญนะสั่งตัดตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
นี่มันข้ามมาปีหกสองแล้วจะปีนึงมาตัดอะไรกันขนาดนั้น
แต่ว่าเจ้าสาวก็ความคิดดีนะเป็นคนคิดบวกเอาไว้

คู่นี้เขาคบกันมาแปดเก้าปีเห็นว่าไปเจอกันในรายการของคุณพ่อเขานั่นแหละ
ยินดีด้วยกับคู่นี้นะคะรักกันนานรักกันตลอดไปค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคู่ค่ะถือเลิกดีเมื่อวานเช่นเดียวกันนะคะ
สำหรับสาวโดนัทมนัสนันค่ะแล้วก็หวานใจหนุ่มนักธุรกิจ
ชื่อว่าคุณตามจำนงอาสานะคะเข้าพิธีฉลองวิวา
และจดทะเบียนสมรสกันไปแบบเรียบง่ายค่ะ
มีเพียงครอบครัวแล้วก็แขกที่สนิทมาร่วมเป็นสักขีพยานรักไม่มากไม่มายนะจ๊ะ
คู่นี้เขาคบหาดูใจกันมาสี่ปีแล้วค่ะ
ส่วนเรื่องทายาทที่หลายคนหวังนะฮะโดนัทบอกเลยรอหน่อยนะพี่
เพราะว่าเจ้าสาวเนี่ยติดถ่ายละครอยู่อีกสองเรื่องค่ะ
บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคู่ชูชื่นด้วยนะจ๊ะ
ภาพพรีเวดดิ้งเขานี่สวยงามมากเลยนะไปถึงเมืองนอกเมืองนา